มาตีไหล่กระทบเศรษฐีคนใหม่ป้ายแดง
บิ๊กเอ็มจิตริดกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อยากจะเป็นบิ๊กเอ็มเหลือเกินนาทีนี้
นอกจากออร่าออใจเศรษฐีเขาจะจับแล้วเนี่ยออร่าแบบโอป้าก็มาเหมือนกัน
คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกประจวบเหมาะพอดิบพอดี
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ทัพสื่อมวลชนก็ไปสิคะ
จะรออะไรล่ะไปสัมภาษณ์เลยว่าแล้ว
บันเทิงไทยรัฐของเราพี่แจ๊กกะรีนก็คว้าตัวมาเปิดใจ
เดี่ยวไปเลยค่ะบิ๊กเอ็มเนี่ยเล่าให้ฟัง
ตั้งแต่โมเมนต์ที่รู้ว่าตัวเองถูกลอตเตอรี่ตอนนั้นเนี่ย
อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะหลังเสร็จงานอะ
ขึ้นรถไปจู่ค่ะคุณผู้ชมมีข้อความจากร้านเพชร
แจ้งเข้ามาว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
บอกว่าโอ้โหผมเนี่ยทั้งตกใจทั้งหน้ามืดคือจะเป็นลมอยู่แล้ว
ก็เลยเอาภาพมาโพสต์โดยที่ไม่ทันได้ชี้ใจจริงว่า
จริงเนี่ยเขาถูกรางวัลที่หนึ่งแต่ว่าถูกแค่ใบเดียว
แต่ใบเดียวมันก็ตั้งหกล้านนะคะสิ

ถึงแม้จะไม่ใช่ยี่สิบสี่ล้านก็ตาม
อย่างไรก็ตามค่ะบิ๊กเอ็มเขาก็ยืนยันนะว่าถูกจริงไม่ได้แหกตา
ไม่ได้รับเงินจากใครมาสร้างกระแส
เพราะได้เห็นเงินสดแล้ว

เราก็เลยถามต่อว่าหลังจากนี้บิ๊กเอ็มจะเอาเงินไปทำอะไรดี

แล้วก็เอาไปทำบุญให้กับโรงเรียนที่บ้านเกิด

เชื่อว่าส่วนหนึ่งที่ดวงเฮง

ชอบไหว้พระขอพรทำบุญ
แล้วก็สวดมนต์ที่บ้านทุกวัน
พูดง่ายบิ๊กเอ็มเนี่ยก็เป็นสายมูเตลูคนนึงนี่แหละค่ะ
เดี๋ยวไปฟังบิ๊กเอ็มเปิดใจกันหน่อยจ้า

จำได้เจอกันตั้งแต่เข้าวงการจนตอนนี้ผมก็จำได้เสมอ

เดี๋ยวเดี๋ยวลองให้ผมถูกอีกสักร้อยล้านไหม
ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันเพราะว่า ไม่ค่อย
คือชอบให้โชคคนอื่นแต่ว่าตัวเองไม่ค่อยได้ซื้อเองสักเท่าไหร่

แล้วการที่เราถูกลอตเตอรี่ด้วยความเชื่อ
อันนี้มันเกี่ยวกับที่เราเคยขอหรือมูไว้ไหมคะ?

เพราะว่าผมคือผมสวดมนต์ทุกวัน
ผมเป็นคนที่สวดมนต์ทุกวันแล้วก็จะไหว้ทาเวสุวรรณ

โรงเรียนก็คืออาจจะทำอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือมันจะมีหลายที่อยู่

แต่ว่าอันหนึ่งที่ฟังแล้วเราอึ้งไปเลย
สุวรรณเนี่ยมาแรงจริงนะปีนี้นะ

ว่าแล้วต้องไปหัดท่องคาถาซะหน่อยละ
แล้วกันเนาะ ขอบคุณ อะรอลุ้นกันต่อไปนะ

รับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิงอย่า
ลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาด
ทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตาม
ผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทาง
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ